ดูเรื่องการจับกลุ่มแก๊งนี้หน่อยค่ะโอ้โหต้องบอกว่าแก๊งโรแมนสแกรม
หรือว่าแก๊งที่หลอกให้หลงรักแล้วก็หลอกเอาเงินเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าถูกตำรวจสอบสวนกลางบุกไปจับกลุ่มค่ะ
สิบสี่ จุดทั่วประเทศ เรียกว่าปราบปรามได้เยอะมากจริงๆ
แล้วก็พบว่ามีเงินหมุนเวียนรอออกนอกประเทศกว่า แปดร้อย ล้านบาทนะคะ
เป็นเป็นแก๊งชาวไนเจรียนะคะตำรวจสอบสวนกลางไปจับกลุ่มค่ะ
ได้ทั้งหมดสิบสี่รายซึ่งกระจายตามจังหวัดต่าง
สิบสี่ จุดด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมดูอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตร
ปทุมธานีโอ้แทบจะแทบจะทั่วเลยนะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนภาคเหนือนะคะกรุงเทพแล้วก็ปฐุมธานีนะคะ
ก็พบของกลางหลายรายการนะคะมือถือยี่สิบเอ็ดเครื่อง
นายเอเซเนเช่ชาวไนจีเรียอายุ สี่สิบห้า ปี
สองคนนี้จะเป็นแกนนำระดับสั่งการ
เป็นคนคอยติดต่อโอนเงินรับงาน
แล้วก็มีความสัมพันธ์โดยตรงกับแก๊งชาวไนเจรียที่อยู่นอกประเทศ
ซึ่งสืบพบว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อย
มีการโอนเงินต่อไปยังบัญชีต่างประเทศแล้วกว่า แปดร้อย ล้านบาทคุณผู้ชม
ตำรวจแจ้งข้อหาหลักก็คือร่วมกันช่อกงกับฟอกเงิน

ซึ่งการจับกลุ่มในครั้งนี้มาจากผู้เสียหายรายล่าสุด
ถูกแก๊งนี้หลอกเงินไปล้านกว่าบาทนะคะเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
โดยวิธีการนะคะคุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยจะใช้โปรไฟล์เป็นผู้หญิง
คือเป็นทหารชาวอเมริกันสาวสวยเลยแหละ

แต่ว่าเราไม่ยุ่งอยู่แล้วเรื่องแบบนี้เรารู้ทันอยู่แล้วไง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคนที่แปลกหน้าแปลกตามี
มีเหมือนกับมาจะมาชื่นชมเราอะไรอย่างนี้

อันนี้จะเป็นทหารสาวสวยชาวอเมริกัน
ก็มาติดต่ออ้างว่าทำธุรกิจอยู่ที่ซีเรียแล้วประทับใจคุณ
ประทับใจในตัวคุณอยากมาหาที่เมืองไทย
ก็เอาทรัพย์สินอะไรให้ดูบอกเนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้จะให้เรา
แต่ว่าคุณช่วยโอนค่าธรรมเนียมสนามบินให้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะมาหา
คือเขาบอกเขามีเงินเยอะแต่จะมาหาเราช่วยโอนเงินให้เขาหน่อยได้ไหม

แต่มันมีวิธีการทำให้เราเชื่อ
เขาบอกเดี๋ยวถ้าเขามาแล้วเขาจะจ่ายให้ทีหลัง
หลังจากนั้นคนร้ายก็ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่สนามบินค่ะ
แล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยจ่ายค่าดำเนินการค่าธรรมเนียมอะไรเยอะไปหมดค่ะ

คือเราดูไว้คร่าวแต่คือเขาก็จะมีวาธศิลป์มีกลวิธีหลอกให้เราเชื่อนะคะ
แต่ถ้ามาในรูปแบบนี้คือไม่ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชม

หน้าตาตัวจริงเขาก็จะประมาณแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเขาเป็นชาวไนเจรียแต่ว่าอ้างว่าเป็นชาวอเมริกันและเป็นผู้หญิงด้วย
ก็มาหลอกให้รักนะคะแล้วก็สุดท้ายก็หลอกเอาเงินไป
จากรายล่าสุดที่เขาหลอกไปตำรวจแกะรอยย้อนกลับ
แล้วก็จับได้ สิบสี่ จุดค่ะ ทั่วประเทศค่ะ